คุณผู้ชมเป็นเรื่องของปฏิบัติการปรับรามเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
ติดตามปฏิบัติการชัยยะสยบภัยบรีหกสิบทับห้าครับ
เป็นการทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดที่สามเหลี่ยมทองคำ
ปฏิบัติการครั้งนี้สามารถไปตรวจยึดยาบ้าได้หนึ่งล้านสี่แสนเมตร
แล้วก็ยึดทรัพย์ได้กว่าห้าร้อยล้านบาทครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

น่าเสียดายนะคะที่การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนสามสิบเอ็ดคนที่ทางการไทยขอไปกับทางการพม่า
ไม่ได้มีการส่งตัวให้กับทางไทยในวันนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รับผิดชอบด้านการปราบรามร่วมกับตำรวจปราบรามยาเสพติด
ทหารและปปศรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แถลงผลการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับห้า
ลายเครือข่ายยาเสพติดสามเหลี่ยมทองคำในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือ
โดยปฏิบัติการครั้งนี้มีการเข้าตรวจค้นจับกลุ่มพื้นที่เป้าหมาย
รวมห้าสิบจุดสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้สิบห้าคน
และจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้สิบแปดคน
ได้ของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนเมตรไอห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม
อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนมาก
อกจากนี้ยังสามารถตรวจยึดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหารวม สี่สิบเอ็ด รายการ
เช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์บ้านพักที่ดินและทรัพย์สินอื่น
รวมมูลค่ากว่า ห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
ด้วยการตรวจค้นเป้าหมายห้าสิบจุดในครั้งนี้นะคะ
มีเป้าหมายสำคัญอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายรวม ห้า จุด
คือบ้านพักและธุรกิจของนายอากฤษรุ่งสิริธีระวงหรืออาผะผาขาว
ซึ่งเป็นเครือข่ายของนายนัทพลนาคคำหรือบอยผาขาว
ผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือ
และเป็นเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพาที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้
โดยจากการตรวจค้นไม่พบตัวของนายอาผะนะคะ
ตำรวจจึงอายัดบ้านในเนื้อที่หนึ่งไร่และรถยนต์ไว้ตรวจสอบค่ะ
สอบสวนนางอามีภรรยาของผู้ต้องหาอ้างว่า
นายอาผะนั้นไม่กลับบ้านมากว่าสี่ปีแล้ว
และไม่เคยทราบว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
นอกจากนี้ยังเข้าตรวจค้นบ้านอีกหนึ่งหลัง
ซึ่งเป็นเครือข่ายของนายอาผะแต่ก็ไม่พบตัวผู้ต้องหาเช่นกันนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาตามไหมจับสามสิบเอ็ดคน
ที่ปศปปศและตำรวจภูทรภาคห้า
ประสานขอตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนจากทางการพม่า
เช่นนายวิระหมื่นจดาลูกเขยของพันเอกจลอโบ
ผู้นำกลุ่มว้าซึ่งมีรางวัลนำจับกว่าหนึ่งล้านบาท
นางปองประทุมมณีหรือเจ๊เพลนางสุจดาถวยทาหรือเจ๊เพล
ดาบตำรวจประวินถวยพาเครือข่ายดาบตำรวจมณัฐเสือโพ
อดีตพบหมู่งานจราจรสนประชาชื่นที่ถูกจับ
คดีค้ายาบ้าสองล้านเมตรเมื่อปีสองพันห้าร้อย
ทั้งสามคนนั้นมีรางวัลนำจับ สามแสนบาทนะคะ
รวมไปถึงนายธวัชชัยอ้อมชมพูหรือเก้า
ซึ่งให้การช่วยเหลือนางสาวปริยนุษย์โนนวังชัยหรือเปรี้ยว
ผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ยังไม่มีการส่งตัวให้ในวันนี้
เนื่องจากทางการพม่าอยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะ
ต้องถือว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ที่มีการขอความร่วมมือกันในระดับปฏิบัติของทั้งสามชาติ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศไทยพม่า
รวมไปถึงทางด้านของลาวด้วยนะคะ
ความร่วมมือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะยับยั้ง
แล้วก็ยุติแหล่งผลิตยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน
รวมถึงเป็นการประกาศเจตนารมณ์ว่าประเทศไทยนั้น
ไม่ต้องการที่จะเป็นทางผ่านของขบวนการค้ายาเสพติดค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ